การฎีกาของแม่ก็คือขอเพิ่มโทษนะคะก็คือศาลพิพากษายืน สามสิบสาม ปี สิบเอ็ด เดือน พร้อมชดใช้หนึ่งล้าน
คำว่าอย่าได้มาผูกพันกัน
ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม

มากจริงนะตั้งแต่เปิดออกมาเป็นข่าวนะคะ

ทำหน้าที่ที่อาจจะไม่ต้องทำขนาดนั้นก็ได้
ก็คือการสืบเสาะหาหลักฐาน
ว่าลูกไปไหนหายไปกับใคร

ที่จะทำให้เป็นคดีเพื่อสู้ให้ลูก
คือจังหวะตอนที่เราเจอคุณแม่น้องพลอย

คือเหมือนกับตัวคนเดียวมาตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม
คือทำเองมาตั้งแต่นับจากวันที่ลูกหายไป
กินเวลามาสามปีอะค่ะ
ถึงจะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วที่เธอไม่อยากคิดว่าใช่
มันใช่จริงก็คือลูกไม่อยู่แล้ว
แล้วก็ไม่อยู่มาตั้งสามปีแล้วนะคะ
คุณแม่น้องพลอยเนี่ยเวลาออกสื่อเนี่ยนะคะ
ก็จะเปิดเผยเต็มที่ว่าแม่คิดว่าลูกยังอยู่
เชื่อว่าลูกยังอยู่แม่ยังอยากให้ลูกอยู่
ฉันยังจำได้เลยนะคะคำถามต่างแม่จะยังยืนยันว่า
เชื่อว่าพลอยยังอยู่แม่เชื่อว่าลูกแม่ยังอยู่
นี่คือความเชื่อของคุณแม่แต่จริงแล้วทางคู่ขนานกันไป
แต่ละอย่างที่คุณแม่ทำเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามปี
สู้กับหัวใจตัวเองมากเลยนะคะแม้กระทั่งนักข่าวตามข่าว
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแม่เก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อสู้และหาลูกไปในเวลาเดียวกันได้ขนาดนี้
ถ้าคุณผู้ชมเห็นคุณแม่ไปที่ไหน
ก็แล้วแต่ออกสื่อที่ใดก็แล้วแต่จะมีสมุดอยู่เล่มหนึ่ง
ละเอียดยิบค่ะแล้วจริงจริงก็เป็นคุณแม่
เป็นชาวบ้านอย่างเราเราธรรมดาเลยนะคะ
แต่ว่าความตั้งใจเนี่ยทำให้หลายต่อหลายคนช่วย
บอกบ้างแนะบ้างส่งมาให้บ้าง

จนถึงสุดท้ายเจอลูกสาว
ก็พบว่าถูกฆาตกรรม
แล้วก็เผานั่งยางอำพลางศพด้วย

ออกมาแล้วเรียบร้อยคุณแม่สู้สิ้นสามศาลเลยนะคะคือสู้จนครบเท่าที่จะสู้ให้น้องพลอยได้สุดท้ายแล้วเนี่ยศาลตัดสินข้อหาฆ่าโดยเจตนานะคะตัดสินจำคุกตลอดชีวิตอันนี้พูดถึงโทษจำคุกนะคะแต่ว่ามีการรับสารภาพลดโทษเหลือสามสิบสามปีสิบเอ็ดเดือนแล้วก็ชดใช้เป็นเงินในหนึ่งล้านห้าแสนทั้งหลายทั้งปวงที่สู้กันมากินระยะเวลาราว
สู้คดีมีทนายอยู่อีกหลายคนเหมือนกันนะคะทีนี้ในส่วนของการคุยกันวันนี้
บางส่วนขออนุญาตคุณแม่ก่อนว่าอาจจะเหมือนกับรื้อฟื้นบางส่วนเพื่อให้เราจำได้
ว่าแม่สู้มาขนาดไหนเพื่อพลอยนะคะก็กราบขออภัยบางเรื่องมันมันจะถูกพูดซ้ำนิด
หน่อยนะคะนิดหน่อยเพื่อช่วยกันเป็นตัวอย่างเพราะคุณแม่น้องพลอยเนี่ยเป็นคดีที่
หลายต่อหลายครั้งเราหยิบยกขึ้นมาพูดถึงนะคะว่า จริงแล้วไม่ต้องทำขนาดนี้
จริงไม่ต้องทำอย่างที่ทำมาตลอดสามปีกว่าจะหาพลอยเจอไม่ต้องไปหาคนนั้นคนนี้เอง
ไม่ต้องไปถามคนนั้นคนนี้เองไม่ต้องไปขอสัญญาณโทรศัพท์
ไม่ต้องไปขอกล้องวงจรปิดไม่ต้องไปสักถามไต่สวนใครแต่แม่ทำหมด
อืมทำหมดก่อนที่เราจะเจอกันก่อนที่จะเจอทนายรณรงค์ ใช่ไหมคะ ครับ
เรียนสรุปถูกไหมทนายรณรงค์ว่าจริงแล้วสารตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
แต่ว่ามีการรับสารภาพก็เลยเหลือสามสิบสามปีสิบเอ็ดเดือน ให้การเป็นประโยชน์
ให้การเป็นประโยชน์ เรียนถามหน่อยคือมันจะมีขอกฎหมายแป๊บนึงนะคุณแม่
คือมันจะมีแบบนี้ค่ะคือเอ๊ะตกลงที่เขายอมรับที่เขารับสารภาพเนี่ย
คือมันจำนวนด้วยหลักฐานแล้วมันก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรสิ
คือเขาให้การเป็นประโยชน์อะไรเหรอคะถึงได้ลดโทษ
คือเขาก็บอกว่าเขาทำคนเดียวเขาทำตรงไหนบ้างเขาก็ชี้จุด
ในชั้นสอบสวนเขาก็ให้การเขาพาไปชี้จุด
ลงมือฆ่าตรงไหน คือทำแผนประกอบคำรับสารภาพอะ อ่า
คือการที่พาไปหาจุดแต่ละจุดไม่ว่าจะทิ้งของหรือว่าทำลายคนก็แล้วแต่
อันนี้ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อคดี คือสารดีกาท่านรับพิจารณานะครับ
คือทางทนายท่านก็ยื่นไปยื่นไปแล้วก็ท่านก็รับพิจารณาว่า
จำเลยให้การเป็นประโยชน์จำเลยรับสาภาพ
เพราะฉะนั้นจากจำคุกตลอดชีวิต ก็ลดโทษก็เลยยืนตามสารอุทธรณ์
อืมก็คือสามสิบสามปีสิบเอ็ดเดือน ทีนี้ในส่วนของเอ่อ
ข้อกล่าวหาข้อกล่าวหาเนี่ยคือโดน ฆ่าโดยเจตนาเรียนพูดถูกไหม
เจตนาฆ่าอย่างเดียว เจตนาฆ่าไม่มีไม่ไม่ใช่ฆ่าโดยไตรตรอง
อายการไม่ได้ฟ้องข้อหาฆ่าโดยไตรตรองแต่เพียงแต่ว่าวันที่มีการสืบพยานเนี่ย
ทางท่านผู้พิพากษาท่านก็ท่านก็ถามอัยการว่านี่มัน
อายการสืบมานี่มันไต่ตองแล้วนะ คือข้อหาที่ผ่านมืออัยการขึ้นไปอะ
แค่เจตนา ฆ่า แค่ เจตนาฆ่า แรง สุดแต่แค่เจตนา ฆ่า แต่ตอนสืบกันจริงในในห้องพิจารณาคดีเนี่ย
คืออายการเองท่านก็ท่านก็สืบไปคล้ายเหมือนกับจะไปสู่ข้อเก่าหา
ฆ่าโดยไตรตรองเหรอคะ ก็ก็มีการทักกันว่าที่สืบมาเนี่ยที่ท่านอายการสืบมาเนี่ยมันเข้าไตร่ตรองแล้วนะเนี่ย
เอาแล้วมันไปเพิ่มในตอน อ๋อ ไม่ได้ไม่ได้แล้วครับ ฟ้องมาแค่ไหนก็ได้แค่นั้น
ฟ้องแต่แรกแค่ไหนแค่นั้นใช่ไหมคะไม่มีไม่มีเรื่องข้อหาซ่อนเล้นอำพลางศพเหรอ
ไม่มีครับไม่มี แต่เอาลูกขออภัยนะคะคุณแม่พูดต่อหน้านะแต่เอาลูกเขาไปเผานะ
ครับมันไม่มีหลักฐานชัดเจน อืม แล้วไม่มีโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวเหรอ อ่า ไม่มีฮะ
ไม่เป็นไรค่ะทีนี้ถ้าเราย้อน เขาเขาบอกว่าไปด้วยกัน ขึ้นรถไปด้วยกัน
โดยสมัครใจ อันนี้ก็คือคนที่ยังไม่ตายก็คือจำเลยเนี่ย
ที่ยังมีชีวิตเขาก็อ้างอย่างนั้น ครับ สู้ในศาลแบบนั้น ว่าไม่ได้บังคับไป
ใช่ อ่าแต่อย่างไรก็แล้วแต่เจตนาค่านี่คือข้อหาที่แรงที่สุด ทั้ง ใช่ครับ
ทั้งชุดของพฤติการของผู้ก่อเหตุใช่ไหมคะทีนี้ในส่วนของการชดเชย
ชดใช้กันเป็นเงินล้านห้านี่คือยังไงคะ เป็นค่าเสียหายที่ทางคุณแม่เขา
เขาขอไปทางอายการท่านก็เรียกให้ ทางนี้ ตัดสินมาเท่านี้นะ
อันนี้คือข้อสรุปของคดีนะคะคุณแม่เดี๋ยวก่อนไปถึงคดี
ตัวคุณแม่ก่อนดีกว่าคุณแม่น้องพลอยเราเรียกอย่างนี้นะ
คุณแม่น้องพลอยนะคะแม่เป็นไงบ้างคะสุขภาพล่าสุดจนถึงตอนนี้
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ นะคะเป็นไงบ้างคะตอนนี้ นานมาก
ก็ลุ้นลุ้นว่าอะไรนะคือแม่จะดูข่าวอืม
อย่างสมคิดพุ่มพวงยังไม่ โดนประหาร อ่า อ่า อืม
ก่อนหน้านั้นเปรี้ยวก็ไม่โดนประหาร
คือแม่จะเอามามาเปรียบเทียบนะ ขนาดไอ้เปรี้ยวหั่นศพขนาดนี้ยังไม่โดนประหาร
สามสิบแปดปีวันตัดสินแล้วน้องพลอยล่ะ คือมันเครียดมากกว่าเก่า
ตอนรอคำพิพากษา ใช่ค่ะเครียดมากกว่าเก่า
พอพอตัดสินปุ๊บก็เครียดอีกอืม
พอยื่นอุทธรณ์แม่ก็ยื่นอุทธรณ์นะ การยื่นอุทธรณ์อะก็เออเราไม่มีหลักฐานเพิ่ม
แต่ก็คือยื่นอะ ยื่น คือเต็มที่ใช้สิทธิ์เต็มที่
ก็คือสามศาลใช่ไหม ใช่ พอพอพออุทธรณ์มาปุ๊บก็ผิดหวังอีก อืม
ผิดหวังอีกก็มาดีกา พอมาดีกาปุ๊บมันก็มีหลายๆข่าวในหลายๆคดีอะ ค่ะ
ในระหว่างที่แม่สู้คดีนะช่วงปีสองปีใช่ไหมคะ มันก็ต้องทำใจละ
แม่ก็คิดว่า แม่ก็คิดว่าผลออกมาเป็นยังไงนะ
คือแม่ก็เอาน้องพลอยกลับมาไม่ได้ แม่
ในความคิดแม่นะก็คือแม่ ไปฟังผลนะนะแม่คิดแล้ว
ก่อนจะถึงอะเออเราเอาน้องพลอยกลับมาไม่ได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างน้อยเราก็เอาเขามาติดคุกได้อืม
มันไม่โดนประหารก็ถือว่าโชคดี
แม่คิดก็ถือว่าโชคร้ายของเรา อืม
คิดแบบนี้เอาละตอนเนี้ย ดูคือเตรียมใจไว้ตั้งแต่แรก
ใช่เตรียมใจเลยเพราะเราไม่มีหลักฐานเพิ่ม
ไม่มีอะไรเลยคือคือที่เราที่เราอย่างอย่างที่คุณแม่ต้องให้สัมภาษณ์นะ
ข่าวทั่วไปนะคะว่าพอผลออกมาแล้วแม่พอใจหรือไม่พอใจ
คิดเห็นอย่างไรนะคะคือแต่จริงแม่ได้เตรียมใจไปแล้ว
ต่อให้ ได้รับรู้รับทราบแล้วว่าเพราะว่าตอนสืบต้องสืบกันละเอียด
ในห้องพิจารณาคดีต้องละเอียดมากเขาต้องบอกหมดเลยว่าเขาทำอะไรบ้าง
ไม่ว่าจะจริงหรือเท็จก็แล้วแต่แต่ว่ามันจะถูกพูดถึงในศาลเยอะมาก
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคือต่อให้ได้ยินได้ฟังทั้งหมด
ที่ที่เกิดกับกับลูกสาวแต่แม่ก็ทำใจ ไว้เผื่อแล้วโอ้โ ห
ตอนมันขึ้นศาลมันมันเขาบอกว่าเขาบีบคอน้อง
เขาให้งานอะเขาบีบคอน้องแล้วเขาจะมีอะไรนะมีทางเจ้าหน้าที่จาก อะไร
นะ ที่ว่าเป็นคุณหมอมาอธิบายการบีบคอว่าจะต้อง
ทำอย่างนี้แล้วมันมีผลยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหม คะ อ่า ใช่ ค่ะมันมัน ฟังไม่ได้
แล้วมันก็สมควรที่มันจะต้องรับโทษสูงกว่านี้ไง มันอย่างนี้ อืม แต่อย่างไรก็แล้วแต่แม่ได้ทำให้พลอยเต็มที่แล้ว
อันนี้พูดแทนได้เลยว่าคุณแม่ทำเต็มที่ ถ้าไม่ทำแม่จะเสียใจแม่คิดแบบนี้
คือในส่วนของคุณแม่คุณแม่ทำเต็มที่ส่วนผลออกเป็นอย่างไรอันนั้นนอกเหนือมือเราแล้ว
ใช่ไหมคะนอกเหนือมือเราแล้วเพราะว่าจริงแล้วจริง ข้อมูลของคุณแม่นะคะ
รณรงค์ถ้าเราจำได้คือถ้าเราย้อนกลับไปตอนยังไม่ได้มีข่าวน้องพลอยเนี่ย
ไม่มีใครรู้หรอกว่าผู้หญิงคนนี้ไปทำอะไรมาบ้าง อืมใช่ไหม ครับ
เรามารู้ตอนที่เจอทนายรณรงค์แล้วแล้วก็ได้พี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยนะคะช่วยกันรีดช่วยกันหา
แล้วก็ช่วยกันทวงถามให้ว่าตกลงยังไงก็จะเป็นท่านศรีวรานั่นแหละที่รับช่วงต่อให้ครับ
คือตอนที่เราย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมคือกลับไปตอนที่เริ่มเป็นข่าวเนี่ย
ฉันตกใจมากที่เห็นสมุดของคุณแม่เราเห็นนอกรอบนะคะเราเห็นสมุดของแม่เราถึงขนาดบอกคุณแม่ว่า
แม่ไปถ่ายเอกสารแล้วไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องถือไปไหนแล้วเก็บไว้กลัวหายมากเลย
คือสิ่งที่ใส่ไปในชั้นชั้นตำรวจนะคะชั้นพนักงานสอบสวนทนายรณรงค์ว่ามัน
มันเยอะมากพอแล้วไหมคือสุดแล้วคือไม่ได้มากกว่านี้แล้วไหม
จริงก็อยากได้อยากได้ไอ้คนที่แต่งชุดทหารที่อยู่หน้าโรงงานวันนั้น
คือมันมีพลกิจหนึ่งคนแล้วก็มีชุดทหารอีกสองคนเนี่ย
อันเนี้ยไม่สามารถหาตัวคนร้ายมาได้เออมีพยานยืนยันว่าตอนหน้าโรงงานเนี่ย
ภารกิจมากันสามไม่ใช่มาแค่คนเดียวแต่เขารับสารภาพว่าเขามาคนเดียว
อืมอืม แต่พยานของฝั่งแม่มีอยู่สองคนยืนยันว่าเห็นเห็นทหารอะ
ใส่ชุดทหารครึ่งท่อนมายืนอยู่ด้วย ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะไปหาเพิ่มได้
เออเออใช่ใช่ดิฉันลืมถามอันนี้ค่ะคือตกลงที่ ที่เป็นจำเลยนะคนเดียวเหรอ
คนเดียวครับ ไม่ ไม่มี ตกลงไม่ใช่ไม่มีอีกสอง แล้วไม่รวม ไม่รวมอีกหนึ่ง
คืออย่างนี้ค่ะคือตอนนั้นมันมีข่าวว่ามีพลกฤษคนหนึ่ง
คนก่อเหตุที่เป็นจำเลยที่ถูกตัดสินนะคะแล้วก็น่าจะมีอีกสองตามจุดนะ
วันที่ไปไปเอาตัวน้องพลอยไปตั้งแต่วันแรกนะคะแล้วตอนถ้าเนื้อข่าวนะเนื้อข่าวเนี่ย
พูดถึงว่าคุณพ่อของจำเลยเนี่ยรู้เรื่องด้วยหรือเปล่าด้วยซ้
เพราะว่าเข้าไปในค่ายทหารแล้วก็ไปเอายางมาจากบ้านคุณพ่อเขา
ใช่ไหมคะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยหนึ่งคือตอนแรกเนี่ย
ภารกิจถูกขังอยู่ที่เรือนจำคุกทหารอยู่ในมือของอายการสารทหาร
แล้วก็กำลังจะขึ้นสารทหารอ่าทีเนี้ยพอในการสืบสวนของตำรวจเนี่ย
ทางนี้ก็เอาพยานให้ปากคำนะว่าเห็นอีกสองคน
ชุดครึ่งท่อนเหมือนกับครึ่งท่อนทหารอะอืมทีเนี้ยในการสืบสวนเขาบอกว่า
ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นทหารอาจจะเป็นพลเรือนก็ได้
เพราะฉะนั้นจึงต้องโอนคดีกลับมาศาลพลเรือนก็คือศาลยุติธรรมศาลอาญาปกติ
อืม เอ๊ะไม่รู้ไหนดีกว่ากันเนาะ ไม่ต้องขึ้นศาลทหาร
คือพอพอพอตีพอตีโจทย์ว่าเป็นพลเรือนมาขึ้นสารอาญาพลเรือนธรรมดาหรือว่า
ยอมให้เข้าใจว่าอีกสองคนและร่วมธุรกิจด้วยเป็นทหารแล้วไปขึ้นสารทหารได้สามคน

คือในเรื่องของการฟ้องเรียกค่าเสียหายทางแพ่งเนี่ย
ถ้ามาขึ้นศาลถ้าขึ้นศาลทหารเนี่ยนะครับเป็นโจทก์ร่วมไม่ได้
ไม่สามารถแต่งตั้งทนายเป็นโจทย์ร่วมได้
แต่ถ้าขึ้นสารพลเรือนสารยุติธรรมเนี่ย
ก็สามารถที่จะแต่งตั้งทนายเป็นโจทย์ร่วมกับพนักงานอายการ
แล้วก็เรียกค่าเสียหายเป็นตัวเงินได้ อ่าซึ่ง
ซึ่งอันนี้แหละคือทางนี้แหละที่ใช้ของคดีนี้ใช่ไหมคะ
คือตอนแรกก็ยังยังคุยกันว่าสารทหารแล้วจะไปยังไงเนี่ย
ได้แค่ไปนั่งฟังจนสุดท้ายโอ้อายการท่านโอนคดีกลับมาสารปกติให้
เดี๋ยวตกลงแล้วตัวจำเลยสิบเอกพลกฤษเนี่ย
คือถือว่าถือว่าไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะขึ้นสารทหารใช่ไหม
โดยตัว เขาเอง คือตอนตอนนั้นเนี่ยตอนขณะกระทำความผิดเนี่ย
เขากระทำความผิดช่วงคืนวันปฏิวัตินะฮะ อ่า
ยังอยู่ในช่วงในช่วงกฎอายการศึกยังยังเป็นทหารอยู่
ในขณะกระทำความผิดเป็นทหารก็ต้องขึ้นศาลทหาร อ๋อเหรอ อ๋อเพราะมันมัน ครับ
เพราะหลังจากนั้นเขาออกจากราชการใช่ไหมแม่ อืม ใช่ค่ะประมาณห้าวัน
ยังทำงานอยู่ ประกาศกฎอัยการศึกวันที่ยี่สิบสอง อืม
เขาไปเอาน้องวันที่ยี่สิบเอ็ด แต่จริงๆก็แล้วแต่เราจะเลือกมุมคิดนะ
ครับ คืออย่างที่ธนายรณรงค์บอกอันนี้ข้อกฎหมายนะคะ
คุณผู้ชมคือว่าถ้า ถ้าขึ้นสารทหารก็ก็อาจจะมองได้ว่าระหว่างการสู้คดีเนี่ย
เอ๊ะอยากจะพูดอยากจะเอ่ยอะไรอยากจะมีทนายเข้าไปไม่ได้ ครับ
ใช่ไหมคะแต่ในทางกลับกันพอพอได้คนเดียวแล้วเป็นพลเรือนเนี่ย
อีกสองคนที่ที่คาดว่าเป็นทหารไม่ได้มา
แต่เดี๋ยวจริงแล้วมันมันสาวไม่ถึงอีกสองคนเหรอคะ?
ก็ตำรวจบอกพยาหลักฐานมันได้แค่นี้ เดี๋ยวนะ
คือมีพยานที่เห็นแน่แน่ว่ามีอีกสองใช่ไหมคุณแม่ชัดเจนเลย
แต่แค่ว่าไม่รู้จากหน้าเพราะเขาไม่ใช่คนพื้นที่สองคนนั้น คือกล้องคือกล้องวงจรปิดน่ะ แล้วสืบต่อไม่ได้เหรอ
มันมันสาดไปไม่ถึงจุดที่ยืนอยู่แล้วก็คนที่เห็นว่ายืนกันตรงนั้นเนี่ย
ไม่เห็นหน้า ไม่มันมันเห็นก็ไม่รู้จัก อ่าอ่า
มันเห็นก็ไม่รู้จัก อะไรอะเขาเรียกอะไรอะไร
วาดรูปสเก็ตภาพคนร้ายหรืออะไรอะสอบหรือไม่ได้เลยเหรอ
มันไม่ได้ทำไว้อะฮะ ความจำเมื่อสามเมื่อสามปีก่อน
ตอนตอนที่มาเจอผมนะความจำเมื่อสามปีก่อนมันจำได้แค่นั้น
อ่าไม่เป็นไรคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคืออันนี้มัน
คือถ้าเราตามข่าวเราจะรู้สึกว่าตัวละครในเรื่องที่ถูกต้องสงสัยมีมากกว่า นี้ คือตอนแรกเนี่ย
ก็อยากให้เขาตามหาอีกสองคนว่าเขาเป็นใครแต่ว่าภารกิจเขาบอกเขาทำคนเดียวทั้งหมดเลย
อ่า อะไม่เป็นไรยังไงมันสู้จบแล้วนะคะทีนี้คุณแม่
ตอนที่ตอนที่ขึ้นศาล ตอนที่ขึ้นศาลชั้นต้นนะคะ
ที่ต้องเข้าไปในห้องพิจารณาคดีไปไปหลายรอบไหมคะ ขึ้นสารสามครั้ง
อ่าค่ะแม่ไปทุกรอบอืม ทางฝั่งโจทย์เนี่ยสามรอบใช่ไหม
ทางฝั่งจำเลยอีกหลายรอบไหม อ๋อ ครึ่งวันเอง
พยานแม่สองวันครึ่งของเขาครึ่งวันสุดท้าย
คุณแม่ได้พยานไปสู้ในคดีร่วมด้วยเยอะไหมคะ
เขาเรียกแม่สอบวันแรกวันเดียวอ่าแล้วพยานคุณแม่มีหลายปาก
มีหลายคนไหมมีประมาณสิบปากอืมประมาณส่วนใหญ่เป็นพยานที่อยู่ในจังหวัด
ตอนที่เขามาเอาตัวพลอยไปหรือว่าเป็นพยาน พยานทางตำรวจแล้วก็ ที่ว่าเป็นหมอ
แล้วก็พยานที่ที่พนักงานรับแจ้งคิวแล้วก็คนในโรงงานที่ว่าเห็นน้องพลอยออกมา
แล้วก็คนที่เห็นว่ามีทรัพย์สิน อ่าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวขอพักสักครู่

เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนสู้คดีหรือคนที่อาจจะเจอปัญหาใกล้เคียงหรือเหมือนกันเนี่ยนะ
เดี๋ยวจอมขวัญถามแต่ว่าคุณแม่อยากเล่าแค่ไหนแล้วอันไหนไม่อยากพูดถึงเลยไม่เป็นไร
เอาเท่าที่คุณแม่อยากจะเล่าแล้วก็ช่วยบอกประสบการณ์หน่อยว่าถ้าแม่ต้องเจอปัญหาแบบนี้
แม่แก้มันมายังไง สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เนี่ยถ้านับตั้งแต่ที่คุณแม่ติดต่อน้องพลอยครั้งสุดท้าย
คือเป็นค่ำของวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมปีห้าเจ็ดใช่ไหมคะ
คุยกันตอนค่ำแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะติดต่อไม่ได้จนกระทั่งโทรศัพท์ถูกปิดตอนไหนแม่
ก็ประมาณสองทุ่มยังไม่ถึงสามทุ่มดี อ่าตอนทุ่มครึ่งอะน้องไลน์มาบอกแล้วว่าหาข้าวจะกลับบ้านละอ่า อ่า
พอสองทุ่มแม่ก็โทรหาละ
ประมาณสองทุ่มยี่สิบก็ตัดสายแล้วสี่สายสายที่สี่ตัดทิ้งอะส่งไลน์ก็ไม่อ่านแล้วอะ
อ่าคุณแม่แล้วตอนที่คือโทรศัพท์ที่คุณแม่บอกว่าตัดสายทิ้งเนี่ย
คือมันยังโทรติดแต่ตัดสายทิ้งแต่ที่หาไม่เจอ
สัญญาณหาไม่เจอเลยอะ โทรไม่ติด เลยอะ กลางทาง
โทรปื๊ด ก็เหมือนแบบปื๊ดเสร็จปุ๊บ แม่ก็วาง วาง
ปุ๊บแล้วก็ประมาณหนึ่งวิอะแม่ก็จะโทร สามสายเพราะสายที่สี่เป็นสัญญาณรู้เลยว่าตัดทิ้ง อืม อื
ทีนี้ในส่วนของการตามน้องเนี่ยนะคะน้องหายไปคือ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด
คุณแม่ไล่หน่อยว่าคือมันจะเป็นประสบการณ์ของคนอื่นด้วยนะเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้
คุณแม่ไล่เลียงยังไงเวลาตามตามตามกว่าจะเจอความคืบหน้าแต่ละจุดของน้อง
แล้วก็แบบเอามาร้อยเรียงกันว่าแบบจะไปยังไงต่อแม่ตามจากอะไรก่อนคะ
คือจริงขั้นแรกเราต้องมั่นใจคนของเราว่าลูกเราไม่ได้หนีตามเขาไปแน่
แล้วก็การหายไปของน้องนี่คือแม่ลูกอะยังไงก็ต้องกลับมานั่นแหละ
ขั้นแรกเราไปโรงพักก่อนละอ่าไปโรงพักและส่วนที่สองเราคืออะไรที่มันเป็นข้อมูลได้
เราก็ต้องไปให้ตำรวจ สองดูจากสื่อ สื่อแบบข่าวออกมาทั้งนี้แบบใครเดือดร้อนอะไรให้โทรหาได้ อืม
อะไรติดต่อ ได้ อะแม่ก็ไปปรึกษาแม่ก็จะไปหาทั้งนั้น พอไปหาปุ๊บอะอืม อืมอืม
เราก็ต้องติดตามอีกว่าที่หนูไปหาไว้เป็นยังไงมั่งอะไรมั่งอย่างนี้

ตอนแรกตอนที่น้องหายไปคืนนั้นเนี่ยนะคะคุณแม่ยังไม่ได้แจ้งความเลย

ไปแจ้งยังหรือว่าต้องรอครบยี่สิบสี่ชั่วโมงอะไรที่เขาบอก

ทีนี้แต่คืนนั้นแม่ก็ยังออกไปตามพลอยอยู่

เจอกุญแจรถน้องตกอยู่
ซึ่งจริงจริงตรงนั้นแม่ตอนค่ำแม่ผ่านไปหรือยังตรงนั้น ตอนค่ำก็หากัน
หากันนะหากันทั้งหลายคนไม่เจอ ไม่เจอ อ๋อ
พอตีสี่ปุ๊บแม่ก็อธิษฐานของแม่ตามธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่า

ถ้าน้องสิ้นสุดอยู่ตรงไหนขอให้เจออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นของน้อง

ก็ขับรถวนไปวนมาตามร่องนึกว่ามันจะโดนรถชนลง
ลงบ่อแล้วก็ ตัดสินใจเข้าไปในตรงซอกนั้น แสงไฟมอเตอร์ไซค์มันก็เห็นกุญแจ แม่รู้เพราะกุญแจอันนี้เป็นกุญแจที่แม่ซื้อให้น้อง มันตก อืม อืม อืม อืมคือคือตอนที่ไปตามแล้วเนี่ยนะคะตอนนั้นคือตอนที่เห็นกุญแจรถของน้องตกอยู่เนี่ยแม่มั่นใจเลยไหมว่า แม่คิดว่าน้องอะจะต้องโดนอะไรสักอย่างหนึ่งหายไปยังไง
อืมแล้วก็ตอนนั้นนึกออกไหมคะว่าน่าจะเป็นใครไม่รู้ว่าจะคิดใครเลยอ่ะคือตอนนั้นคือที่ถามแบบนี้เพราะว่าคือตอนแรกก็ไม่ได้ปักใจเลยว่าจะมีว่าจะมีเรื่องกับผู้ชายคนนี้ถูกไหมคะใช่ค่ะผู้ชายคนนี้เขาคบหากับน้องไหมหรือเขาแค่มาชอบพอหรือยังไงค่ะคบกันเลยคบกันคบหาถึงขนาดที่ว่าจะเอ่อมาขอแต่งงานกันเลย
มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเขาต้องเก็บหลักฐานไว้ก่อน แต่เรียนถามนิดเดียวคืออย่างอย่างตำรวจบอกให้แม่ไปหาเนี่ยคือ
แต่จริงแล้วตามอำนาจนะแม่ไปขอ คือต่อให้ไปขอว่าลูกฉันหาย ไป ไม่ได้ ไม่น่า ไม่ ได้
สัญญาณหายไปตอนนี้เขาก็จะต้องไม่ให้ถูกไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยในการสืบสวนเนี่ยจะมีอยู่แค่ไม่กี่หน่วยงานที่สามารถทำได้
อย่างกองปราบเขาทำได้เขาก็จะสืบสวนไว้ให้แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เรานะ
ให้ทางตำรวจทำเอกสารมาขอกับเขาไปแต่ทางประชาชนอย่างเราเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ทางกฎหมาย
เราก็ไปขอให้คนที่เขามีอำนาจเขาดำเนินการให้อ่าอันนี้อันนี้เป็นกรณีของชาวบ้านธรรมดาเลยนะเนี่ย
ไม่ได้ มีเส้นสายนะ กองปราบยังทำให้เลย อ่า อ่า อ่
คือจุดของแม่ปุ๊บแม่ก็บังเอิญมีคนรู้จักคนคนหนึ่ง
เขาก็ติดต่อให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งข้าราชการนี่แหละ
ตำรวจเนี่ยเขาบอกช่วยหน่อยเขาก็ขอเบอร์โทรศัพท์แม่
คุยกันวันนั้นตั้งห้าชั่วโมงอะเจาะเจาะเจาะปุ๊บอะ
ว่าน้องพลอยหายไปกับเบอร์โทรศัพท์อันนี้รถเก๋งสิรถเก๋งออกจาก
ค่ายทหารกองบินประมาณสามโมงกว่า
ขับมามาจอดรอที่ปั๊มประมาณหกโมงกว่า
แล้วก็รถมาจอดอีกตรงที่สถานที่ตรงนี้ประมาณทุ่มครึ่ง

เบอร์น้องพลอยน่ะหายไปกับเบอร์โทรศัพท์อันนี้
มีการใช้โทรศัพท์โทรเข้าถึงสี่ครั้ง
เขาบอกแม่แล้วก็เอาแล้วก็พอ
ไปไปปุ๊บก็เบอร์โทรศัพท์อันนี้ไปสิ้นสุดที่

แล้วคนนี้ผู้ชายคนนี้ไอ้เอ็ดน่ะ

แล้วไม่ต้องบอกว่าผมทำให้

ใช่ค่ะ นั่นแหละเป็นที่มาของการที่ว่า แต่คือเขา

แม่ถึงได้เริ่มเริ่มสอบที่เริ่มสอบแล้ว

คือแม่เริ่มเริ่มมีผุดหน้าคนที่เป็นคนก่อเหตุขึ้นมาแล้ว

เพราะว่าเรารู้ว่าเขาเป็นทหาร

ทีนี้พอแม่ค่อยไต่เพิ่มไปแล้วเนี่ยนะคะ

ไม่ลองทำอะไรเลยเหรอที่แม่เอามาให้อะ
แม่ก็ต้องไปหาทางทางผู้การจังหวัด

เขาถึงได้มีคำสั่งให้มาให้รับเรื่อง
แต่นั่นแม่ก็เอาข้อมูลนี้ไปหาพ่อเขาด้วยนะ
วันนั้นแม่เดินทาง ไปคนเดียว ไปเองใช่ไหมไปคนเดียวป่ะคะ

แม่ก็จะโทรบอกวันนี้หนูอยากเข้าไปหา

แม่ก็บอกเอ้าลูกหนูหายวันพุธ
แล้วทำไมหาอะไรนะวันศุกร์แล้วล่ะ

ตัวคนร้ายยังทำงานอยู่นะ
แต่ไม่ได้อยู่บ้านวันนั้นตอนที่แม่ไปเจอเขา

ไปหาเจ้านายเขาเรียกมันไม่ออกมา

แต่ว่าหลังจากกลับมันโทรหาแม่

แต่เดี๋ยวมันมีจริงแล้วมันมีจังหวะวันรุ่งขึ้น
หลังจากคืนที่พลอยหายไป
แล้วก็บทสนทนาก็คือเหมือนกับมาถ่ายถามด้วยความห่วงใย

ซึ่งแม่ก็ได้ถามเขาตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่า

แต่เอาล่ะคือคนหวังดีคนช่วยกันในสังคมนะคะ
แต่ทีนี้พอ พอเอาไปให้คือตำรวจก็ไปคือตำรวจให้แม่ไปหา
แต่พอแม่ได้ไปตำรวจก็ไปบอกว่าไปเอามาได้ยังไง

ทีนี้ในส่วนของกล้องวงจรปิดแม่ต้องไปไล่หาเองอีกหรือเปล่า

แล้วแม่แล้วทำไมแม่ไม่บอกให้ตำรวจช่วยหาให้หน่อยคะ
ตำรวจเขารอทางทางท่าเรือทางเจ้าหน้าที่ท่าเรือ
อะไรกล้องเสียอะไรไม่รู้แม่ก็ไม่รอ
แม่ทำไมแม่ไม่รอเขาบอกเสียแล้วแม่ไปเอาแม่จะได้มาได้ยังไง
เราก็ไปดูทางทางที่จะไปทางทางลพบุรีสิ
เราก็ต้องดูว่ารถมันผ่านไหมอะไรไหม

บางครั้งถ้าเกิดมันรอไม่ได้เราก็ต้องดำเนินการเองนะครับ
อาจจะว่าอาจจะว่าสมัยนั้นท่าเรืออาจจะมีคดีเยอะ

แต่ทีนี้คือต่อให้รู้ว่ากล้องวง

ถ้าไม่ใช่ของชาวบ้านรถชาวบ้าน

ทางหลวงทางหลวงชนบท

ไม่รู้อะคือไปขอได้เลยไหม

ถ้าเราไปขอแล้วเขาให้เราก็ได้

ไปเอาให้ ใช่ คือเขาไม่ให้ก็ได้ใช่ไหม

แล้วของแม่ได้มาเลยไหมคะ ได้มาได้มา

แต่ว่าทางของท่าเรือต้องรอตั้งอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งนะแต่แม่ได้มาก่อน
กล้องวงจรปิดใช้จากหลายจุดไหมคะคุณแม่

ซึ่งจุดที่แม่ได้มาเนี่ยเจอเจอรถคันนี้ไหม
คือเราไม่รู้ไงมันเป็นแค่รถเก๋งสีดำ

ว่าเออหนูสงสัยคันนี้อะไรอย่างเงี้ย

เหนือจากสัญญาณโทรศัพท์นะคะ

แล้วก็จะมีคนบอกคุณแม่ใช่ไหมที่ทำงานน้องพลอยแหละเนอะ
ที่เป็นคนบอกแม่ว่าเห็นใครบ้าง

ทรัพย์สินก็น้องพลอยมีทรัพย์สินไปติดตัวไป

มันเป็นของขวัญและปริญญาของน้องไง
น้องรับปริญญาเดือนพฤศจิกาแล้ววันเกิดก็เดือนพฤศจิกา

น้องมีตายจริงแล้ววันแจ้งความปุ๊บ
แม่ก็แจ้งไว้ว่าน้องมีทรัพย์สินอันนี้ไป

แต่ขึ้นศาลมันไม่ใช่ไง ยังไงคะ

คุณจะบอกว่ามีทรัพย์สินสักทองสักสิบบาทก็ได้

เรื่องทรัพย์สินมันมันเป็นข้อต่อสู้

คือแม่ก็บอกเขาหมด ก็ให้ข้อมูลให้ข้อมูล

เขามาคนเดียว ไม่มีไม่มีใครมาด้วย อ่าแล้วเขาต่อสู้อะไรคะ ใช่ ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าเขาพลั้งมือ

เขาบอกว่าน้องพลอยเขาอยู่ไปค่ะน้องพลอยไปเล่นโทรศัพท์เขา
แล้วไปเห็นเขาในรูปกับผู้หญิง ผู้หญิงคนอื่นแล้วน้องพลอย ก็ด่า อ่า อ่า
เขาบอกการด่าน้องพลอยไปด่าถึงพ่อเขา อ่า ด่าพ่อเขาแบบคำหยาบหยาบ
เขาก็เลยพลั้งมือบีบคอไป อ่าพลั้งมือแล้วก็น้องพลอยก็นิ่งไปนิ่ง อืม
เขาบอกขับรถไปเรื่อยไม่คิดว่าน้องพลอยจะเสีย
แล้วเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไมมันนานผิดปกติ
เขาก็เลยมาดูว่าน้องไม่หายใจ
อันนี้คือข้อต่อสู้ที่พยายามจะบอกว่า อะไรอะ
พลั้งมือฆ่า อ่าใช่ ไม่ได้เจตนา
ใช่แต่ว่าในตอนที่มีการสืบสวนสอบสวนกันวันแรกเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ชุดที่เข้าไปจับกลุ่ม
บอกว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันมีคนช่วยขับรถอยู่

ชั้นตำรวจแต่ว่าหลักฐานที่จะพิสูจน์อย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีขนาดนั้นขนาดนั้นแล้ว
รถที่ยึดยึดมามันตรวจดีเอนเอไม่ได้หรือมันไม่ได้ตรวจก็ไม่แน่ใจ

รถไปอยู่ที่ประทุมนะคะรถน่ะไปอยู่ที่ประทุมแล้วเขาก็เอามาคืน
แล้วจักรยานอะตอนทำแผนมันเอาจักรยานไว้ในเบาะเบาะอะไรเขาเรียกเบาะหลังนะไม่ใช่

ใช่ค่ะทำไมจะต้องเอารถเข้าไปและน้องอยู่ในนั้น
ทำไมนั่งน้องไม่นั่งหน้า เบาะหน้ามีไว้ให้ใครนั่ง

มันให้การมันทำแผนว่าน้องนั่งข้างหลังบีบคอข้างหลัง
แต่ตอนทำแผนแล้วมันก็เอาจักรยานไว้ไว้ข้างในเบาะหลัง
แล้วมันก็บีบคอน้องตรงนั้นถามนิดนึงทำไมต้องเอาน้องนั่งกับจักรยาน
แล้วรถเก่งข้างอะทำไมไม่เอาน้องนั่ง

เขาก็ต้องสู้อย่างนั้นอยู่แล้วว่าเขาพลั้งมือเพราะว่ามันเป็นประโยชน์
อย่าลืมนะครับว่าเขาก่อเหตุมาตั้งสามปีแล้วมันก็ มีเวลาคิดทบทวน ใช่

ส่วนหนึ่งก็คือเขาก็บอกว่ามันไม่เกี่ยวกับทหารคนอื่นเขาคนเดียว
เออใช่ใช่คือที่ฉันจะบอกว่าคือจริงแล้วเราต้องไม่ลืมว่าคดีที่คุณแม่ตามมาก่อนที่มันจะเป็นข่าวมาตั้งสามปีแล้วใช่ไหมแม่
แม่จะเจอว่าเอ๊ะพลอยไม่ได้อยู่แล้วอย่างนี้นะคะคือแม่ตามมาสามปี
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกคือคนที่ก่อเหตุมีมันมันคิดไม่รู้ต่อกี่รอบต่อกี่รอบนะ
ถ้าจะต้องได้คิดเนี่ยนะ ตอนเขาโดนจับเขาไปทำงานอยู่บาร์โฮสนะ

คือเขามีเวลาในการเตรียมหลายอย่างใช่ไหมคะ ใช่ค่ะใช่ครับ
ทีนี้ในส่วนของการสู้กันในศาลที่คุณแม่รู้สึกว่าคุณแม่ยังคาใจอยู่เอาความรู้สึกเรานะคะ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเนื้อหาการตัดสินแล้วที่เรายังคาใจอยู่คือประเด็นไหนที่แม่รู้สึกว่าอันนี้ไม่จริงหรอก
หลายข้ออะอย่างเช่นเออเขาเอาเขา ไม่รู้นะพอขึ้นศาลปุ๊บแม่ก็รู้แล้วว่าเขาทำทุกอย่าง
เขาต่อสู้ทุกอย่างเขาเขาไม่เขาไม่ได้พูดความจริงอะในส่วนของความจริงเขาไม่ได้พูดหมดเลยอะ
เขามีเวลาเตรียมตัว นั่นแหละแม่กำลังคิดแบบเนี้ย
ทางทางฝั่งจำเลยเนี่ยนะคะทางฝั่งนู้นเนี่ยเขามีพยานขึ้นให้การในศาลกี่คนคะ

คือเป็นคุณแม่เลี้ยงที่อยู่ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุไหม
ก็คงอยู่ค่ะเขาอยู่บ้านเดียวกันอะ

เอาโทษนะคะแล้วทำไมเขาไม่ให้คุณพ่อขึ้นให้การล่ะ

พ่อรู้เรื่องรู้เรื่องรถใช่ไหมคะ

ไม่เลยค่ะไม่มีการสอบพ่อเขาเลย
ในคดีนี้พ่อเขาโดนคดีให้ที่พักพิงหรือไงช่วยเหลือ

เหตุนี้แต่โดนของตัวเองส่วนเฉพาะตัวใช่ไหมคะ

แต่ว่าคดีนี้เนี่ยเขาให้แค่แม่เลี้ยง
ค่ะ มีคนเดียว เบิกความว่าอะไร พลอยอะ แล้วแม่เล็กเบิกความว่าอะไรคะ

มีรถทั้งหมดห้าคันยางมันเยอะก็ไม่เป็นอะไรมันก็ไม่ผิดปกติ
บ้านไม่รู้เลยเหรอว่าลูกเอาไปห้าเส้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
เขาก็ไปสองหรือห้าเส้นคุณแม่ ประมาณมันสามเนอะ จำได้ไหม คือคือ
ผู้เชี่ยวชาญด้านด้านพิสูจน์หลักฐานเขาบอกว่า อืม
แผนที่ไปทำเนี่ยมันไม่น่าจะเผาวิธีนี้ อ้าวอ๋อเหรอคะ อ่าเขาเขาบอกว่าไอ้ที่เอสมันไปทำนั้นมันไม่น่าจะเผาวิธีนี้มันน่าจะไม่ได้เผาเองด้วยซ้ำ อะ
เพียงแต่ว่าเราพิสูจน์ไม่ได้ ในทฤษฎีตัวนั้น อืมคือจริงๆคุณแม่เคยโต้แย้งในข่าวด้วยซ้ำไปบอกว่าสมมตินะคะสมมติถ้าเป็นการเผานั่งยางจริงนะคะใช้ยางรถจริงๆเนี่ยคือการเอาตัวพลอยลงจากรถเพื่อที่จะลงไปในป่าแล้ว เผาเนี่ย คือแม่ก็ไม่คิดว่าทำได้คนเดียว โอ้โ ห ลงไม่ได้หรอกลงปกติคนสุขภ
ภาพดีๆลงรถก็ยังจะเวียนหัวแล้วมันเหมือน มันเหมือนคนเมารถแล้วอะ แล้วต้องอุ้มอีกแล้วก็เป็นมันเป็นอะไร barrier อีกอะ ใช่ ค่ะมัน ไม่ได้หรอกอุ้มน้องคนเดียวไม่ได้หรอก อืมอืม ไอ้ตรงแท่งใช่ไหมคะ แท่ง คอนกรีตใช่ไหมที่มันกั้นขอบอ่าแต่ทีนี้อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะคุณผู้ชมคือคืออย่างที่บอกนะคะคือไม่ว่าจะเป็นฝ่ายโจทก์หรือจำเลยคือทุกคนต้องใช้สิทธิ์เพื่อปกป้องตัวเองเต็มที่อยู่แล้ว อยู่แล้วนะคะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งสามศาลก็ได้ตัดสินออกมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ในระหว่างทางค่ะคุณผู้ชมระใช่ใช่หว่าง
แม้กระทั่งตอนที่ขังไว้ในคุกตอนที่คดียังไม่จบแม่ยังตรวจสอบต่อเลยนะคะว่ามันเป็นไปตามที่ควรจะเป็นไหมที่บอกว่าขังขังจริงไหมที่บอกว่าอยู่อยู่จริงหรือเปล่าไม่ได้ช่วยกันใช่ไหมเขาอยู่จริงไหมคือต้องทำขนาดนี้ค่ะคนที่ตามลูกมาสามปีแล้วสู้ในศาลมาอีกสามศาลสองปีเนี่ยสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมได้ตามข่าวเรื่องนี้คุณผู้ชมจะเห็นความสู้ของคุณแม่มากเลยนะคะ

ไม่รู้จักเอางี้ไม่รู้จักใครเป็นพิเศษ
ส่วนใหญ่ คนโตจะไปหาใครดีนะพอเกิดเหตุไปหาใครดีไม่มี นึกเท่าไหร่ก็ไม่มี ไม่มีเส้นไม่มี สาย ไม่รู้จักผู้ใหญ่ ค่ะ ไม่มีฮะ ไม่มีค่ะ ติดต่อ เองหมด ไม่มีค่ะทนายรณรงค์นี่กว่าจะมาให้แม่ก็ต้องโดนแม่ว่าไปหลายยกเหมือนกัน ไม่รู้ว่าแม่ว่าแม่ว่าไปเยอะอะถึง ได้มาโอ้เขาคนเขาหาเยอะไม่รู้ คดีกี่คดีเลยวันวันหนึ่งนี่ ใช่ ไหมเพราะนี่ทางนี้นี่คดีแบบอุตลุดมากเลยใช่ไหมคะคนก็เข้าไปที่ชมรม เขาอะ อืม นี่คือลูกตือก็จำ คือต้องยอมรับคือลูกตือก็ จำเป็นเมื่อมันเกิดเหตุแบบนี้ ครับ มาเ พราะว่าถึงได้มา ต่อว่า ใช่ ค่ะ
ใช่แม่ตื้อ ใช่ไหมคะเพราะคุณแม่ไปแต่ละหน่วยงานไปแต่ละแห่ง
ไม่ใช่ครั้งเดียวหรอก โทรไปก็ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่แค่อะอันนี้ไม่
เขาไม่รับแล้วไม่ไม่โทรอีกไม่โทร โทร ยังโทรอยู่ใช่ไหมคะ โทร
คุณแม่ คือที่คุณแม่บอกว่าในระหว่างที่ยังตัดสินไม่เสร็จมันมีการจำคุกใช่ไหมคะ
ทำไมแม่ต้องไปดูด้วยว่าขังจริงไหมอยู่หรือเปล่าเข้าคุกจริงหรือเปล่า
ทำไมทำไมมันมันไม่เชื่ออะไรขนาดนั้นเลยเหรอมันต้องการความมั่นใจ
จะได้อุ่นใจ ตอนที่ติดคุกทหารแม่ก็ไปแม่ก็ไปหาผู้การสระบุรี
เขาไม่ตกใจเหรอ ไม่รู้แม่ไปแม่ก็เขาถามว่ามีอะไรให้ช่วย
แม่ก็บอกแม่อยากเข้าไปในค่ายมณฑลสิบแปดน่ะ แล้วถามเข้าไปทำไมบอกแม่อยากไปดูว่าเขาติดคุกจริงไหม
ลำบากไหมเขาก็บอกว่าด้วยกิจของผมนะจริงจริง
เมื่อเช้าผมยังคุยกันเลยคุยกับทางหัวหน้าคนคุมอะ
เขาบอกว่ามันลำบากโกนหัวใส่ตวนอะไรอย่างนี้
พ่อเขามาเยี่ยมยังไม่ได้เลย อืมแม่ไปอะแล้วแม่ก็เข้าไปไปทางนั้นเขาก็ไม่ให้เข้า
อ่าพออยู่ได้ประมาณสักครึ่งเดือนเขาย้ายมาไปสระบุรี
แม่ก็ไปที่สระบุรีไปหาเขาเรียกอะไรอะแม่ก็ขึ้นไปแม่แบบบอกว่าแม่จะมาถามคนคนนี้
มาย้ายมาอยู่สระบุรีจริงไหม เขาก็เช็คให้แม่ก็บอกจะเยี่ยมได้ไหม อืม
เขาบอกไม่ได้ จะไปขอเยี่ยมเขาด้วยเนาะ แม่ก็ถามว่าเขาพูดแบบตรงๆนะ
ใส่ตวนไหมโกนหัวไหมแม่ถามเขาหมด อืมค่ะ คือเพราะว่าจะได้ตัวก็ ใช่แล้ว
ล่าสุดพอตัดสินแล้วไปอยู่บางขวางแม่ก็โทรเช็ค เพื่อความมั่นใจ อืม
นี่เวลาคือหลังจากที่คุณแม่เจอทนายรณรงค์เสร็จแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ไปร้องตามหน่วยงานต่าง
แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนเขาช่วยกันแบบทุกทุกที่เนี่ยนะคะคือหลังจากนั้นเนี่ย
เวลาไปคนเขารู้ไหมว่านี่แม่น้องพลอยนี่คดีน้อง พลอย รู้ใช่ไหม รู้ค่ะ รู้ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเขาจำเราได้ไหมว่าจริงจริงเราเคยมาก่อนน่าจะเป็นข่าว เขาบอกเนี่ยแม่น้องพลอย
แม่น้องพลอยแต่ก่อนก็ไม่มีคนรู้จัก อืม เดี๋ยวนี้มีคนรู้จักเยอะ อืม
แม่น้องพลอยอะไรอย่างเงี้ย ทนายรณรงค์คะตั้งแต่แบบรับรับทำคดีช่วยดูคดี
ช่วยพาไปร้องเรียนมาเนี่ยนะครับอันนี้เกินเกินมาตรฐานเฉลี่ยไหม
คือแบบทำเกินกว่าที่ตัวทนายคาดหวังไหมเพราะทำเยอะมากอะ ไม่รู้สิ
แต่ว่ามันไม่ควรจะยากขนาดนี้แต่มันก็ทำให้ผมสะท้อนอย่างหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม
ในกรณีที่ผู้ต้องสงสัยหรือจำเลยหรือผู้ต้องหาเป็นนายทหาร อ่า
กระบวนการยุติธรรมในการดำเนินการของตำรวจมันไปไม่ถึง การจะเข้าไปสืบค้นไปตรวจสอบ
ไปสืบสวนในค่ายทหารนี่มันทำยาก การจะขอหมายจับแล้วเอาหมายจับเนี่ยไปจับกุมนายทหาร
กระทำความผิดในค่ายทหารเนี่ยมันก็ต้องทำผ่านผู้บังคับบัญชา ผ่านนายทหารรัฐธรรมนูญ
เพราะงั้นในคดีนี้มันถึงเห็นได้ชัดว่าพอคนทำผิดเป็นทหารแล้วหนีเข้าค่ายเนี่ย
กว่าตำรวจจะขอเอกสารกว่าจะประสานงานได้มันใช้เวลา อืมอืมในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าไอ้คนที่กระทำแบบนี้เป็นพลเรือนธรรมดาเนี่ย
แป๊บเดียวก็จับได้แล้วหนีตรงไหนก็จับได้ คือเขตอำนาจคือคือทหารเขาก็จะใช้ศาลทหารเขาถูกไหมคะ
คือเขตทหารเขตอำนาจสารอาจจะใช้คำผิดนะเขตอำนาจสารทหารคือเขาจะมีของเขา
เพราะฉะนั้นการที่คนที่ถูกกล่าวหาผู้ต้องสงสัยหรือ ใดก็แล้วแต่เป็นทหารเนี่ยทำให้การใช้ระบบนี้มันยาก
ใช่ครับ เพราะแต่ก็ต้องยอมรับคือเขาก็มีของเขาเองไง ใช่ครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าตำรวจเขาไม่ทำนะบางครั้งกว่าแต่ว่าด้วยอย่างสมมุติว่าเป็นคนทั่วไปเนี่ย เขาก็ไปเชิญตัวมาเลยอะ
แต่ของนายทหารมันทำอย่างนั้นไม่ได้อะ อัตราเร่งมันต่างกันเนี่ยมัน คืออัตราเร่งมันต่างกัน
ต้องมีหนังสือเชิญถึงสองฉบับ ฉบับที่สามถึงจะออกเป็นหมาย
เหมือนเรียกตัวเหรอ หมายเรียกเธอเรียกใช่ไหมเรียกหมายเรียกหมายเรียกอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ครับ เชิญอะ
ใช้เวลาทั้งสิบวันสิบวันไม่มาก็ต้องอีกสิบวัน
น้องตายไปแล้วต้องมานั่งรอเรียกอย่างละสิบวันอะแม่ว่า แม่ว่าขบวนการยุติธรรมอะ
มันไม่มีหรอกนะ ไม่รู้นะแม่พูดน่ะแม่พูดในฐานะชาวบ้านธรรมดา
ขบวนการยุติธรรมอะมันมันไม่มีมันถูกแบ่งนะ
คือเราเห็นความติดขัด ใช่ค่ะกระบวนการยุติธรรมอะ
มันถูกแบ่งถูกแบ่งหลังจากว่าหลังจากตั้งแต่แม่
แม่ไม่ได้รับความยุติธรรมตั้งแต่น้องพลอยหายวันแรกแล้ว
ตั้งแต่แม่ย่างก้าวเข้าไปโรงพักแล้วทุกทุกแห่งอะที่แม่ไป
แม่แทบจะไม่ได้รับการช่วยเหลือนะ แม่แทบจะไม่ได้เลย
เพราะอะไรเพราะเราเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง
กับน้องพลอยอายุยี่สิบห้าปีนั่นแหละมันแตกต่างกัน
ความยุติธรรมของแม่ถูกแบ่งจนถึงการตัดสิน
แม่ถึงได้สู้ถึงชั้นดีกาแม่สู้ทั้งทั้งที่รู้ว่าไม่รู้อะ
ผลออกมาเป็นยังไงแม่ก็ไม่รู้แต่แม่ก็ต้องสู้
มันทำให้แม่รู้ว่าความยุติธรรมมันไม่มีจริง
มันต้องถูกแบ่งให้ผู้ให้ผู้ที่กระทำกับเรา
แต่คนที่มีอำนาจ มีอำนาจไม่เคยมาเหลียวมองดูเลย
ไม่เคยมามองเรากลับเหมือนกับไปให้เครดิตของทางโน้นอะ
อันนี้เป็นความรู้สึก ความรู้สึกที่เราได้รับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะอย่างไรก็แล้วแต่
เรายังหวังว่ากระบวนการยุติธรรมต้องเป็นกระบวนการยุติธรรมที่เราเพิ่งได้
อันนี้เข้าใจคือผ่านอะไรมาเยอะมันขั้นตอนนั้นขั้นตอนนี้เจอปัญหา
ขออนุญาตพูดอย่างสมคิดพุ่มพวงสารตัดสินประหารชีวิตใช่ไหมคะ
ติดกี่ปีติดออกมาแล้วก็มาฆ่าคนอีก อืม
แม่แม่แม่ขอยกตัวอย่างเคสนี้อืม
ทำไมคะถ้าศาลตัดสินอย่างกรณีเนี้ยสามสิบสามปี
แม่จะไม่ว่านะถ้าสามสิบปีสามสิบสามปีจริงๆ
แต่ผู้มีอำนาจ พิจารณาลดโทษเขา มองด้วยอะไร อืม
อันนี้ขอตั้งเป็นคำถามแทน อ่าใช่มองด้วยอะไร
ตั้งเป็นคำถามนะคะซึ่งในส่วนของในส่วนของคดีที่คุณแม่
เผชิญมานะคะแล้วก็สูญเสียน้องพลอยไป
สู้มาให้น้องพลอยจนจบแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ที่ทนายรณรงค์ช่วยด้วย
ให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นมากนะตอนนั้นคือมันกระชับขึ้นมากจากสามปีที่โดดเดี่ยวมากเนี่ยนะคะ
แล้วก็แม้แม้ว่าจะมีคนช่วยรายทางก็แล้วแต่นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราจะเลือกมองมิติไหนเอาไปใช้ก็ได้นะคะ
แล้วก็เป็นการทบทวนด้วยว่าตกลงแล้วสังคมเราจะปล่อยให้เกิดเหตุซ้ำซากแบบนี้ร่วมกันหรือเปล่า
วันนี้หมดเวลาของรายการนะคะขอบคุณคุณแม่ค่ะ ขอบคุณทนาย รณรงค์ค่ะขอบคุณครับ
อีกสักครู่ชัดนิวส์โชว์ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ